ทำบุญที่นี่ฮะแต่ว่าไปทำบุญใกล้ชิดกับจอราเข้ด้วย
เอาดีเหรอคะ จะดีไหมคะ ดีไหม หรือว่ากลัว
ก็น่ากลัวอยู่นะ ไปดูบรรยากาศกันซะหน่อยนี่ฮะ
ไปทำบุญ เดี๋ยวนะให้อาหารจระเข้แล้วก็ต้องโยนแบบอาหารสดแบบนี้เหรอ?
คุณเคยไปแบบฟาร์มจราเข้จะมีคอกสูงมีรั้วกั้นใช่ไหม ใช่ใช่
แต่ทีนี้ฮะที่นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติมากเลย ใกล้ชิดจริง
ดูหลวงพี่ท่านเรียกจราเข้มาแบบนี้เลยคือต้องเอาไม้ไผ่ตีตีตีตีน้ำอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ คือเลี้ยงไว้ที่สระน้ำของวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะฮะ ค่อยลอยมาจริงด้วย
ที่บ้านดอนแก่นเท้าอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่หลวงพี่ท่านก็เรียกนะ
เอาไม้เคาะไม้ไผ่ยาวสองเมตรตีน้ำพร้อมทั้งตะโกนเรียกชื่อแก้วแก้วเอ้ย
มากินข้าวมากินอาหารมากินไก่ ใช่แก้วเอ้ยมากินไก่นะสักครู่เดียวเจ้าแก้วที่เป็นจระ อันนี้เรียกจระเข้นะ

ตัวใหญ่ยักษ์นะครับตัวเมื่อกี้ที่เห็นถูกเลี้ยงมานานกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วถามว่าเชื่องไหมเชื่อง เขาไม่ดุร้ายเขาไม่ก้าวร้าว
นักท่องเที่ยวต่างประทับใจแต่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวจะไปป้อนอาหารเองได้อย่างหลวงพี่ท่านนะ ไม่ได้นะนะครับเมื่อมาเที่ยวก็มาไหว้พระแล้วก็มาดูเนี่ยพระท่านให้อาหารให้ ค่ะ
โครงไก่นะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวก็ซื้อโครงไก่มาให้ด้วยนะฮะชาวอำเภอบ้านไผ่บอกว่ามาเที่ยวที่วัดนี้
ก็ได้เห็นนะฮะเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์แล้วบอกว่าอาจจะเป็นปาฏิหาริย์เหมือนจระเข้เนี่ยเขาเหมือนถ้าตามความเชื่อนะอาจจะเป็น ลูกศิษย์ลูกหา เป็น ศิษย์วัด เป็นสัตว์ อ๋อของ พระอาจารย์เป็นความเชื่อใครอยากเห็นกับตาไปทำบุญแล้วก็ไปดูพระท่านให้อาหารนะคะไปที่